คุณผู้ชมคะมีเหตุระทึกค่ะคือตำรวจเนี่ยไล่ล่ารถบรรทุกคันหนึ่งที่บรรทุกหอย
แต่ว่าหนีด่านของตำรวจหนีข้ามจังหวัดเลยนะคะเป็นร้อยกิโลค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยต้องปิดถนนสกัดจับจนมุมถูกจับจนได้ค่ะ
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงเป็นสิบนายเลยค่ะนำรถตำรวจปิดถนนสายเอเชียฝั่งขาขึ้น
พื้นที่หมู่สองตำบลท่ามีหร่ำอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
เพื่อจะจับรถกระบะทะเบียนพอพึ่งพอพึ่งสามแปดหกสามสงขลา
ไม่ติดป้ายทะเบียนด้านหลังด้วยนะคะเขาหนีด่านตรวจของตำรวจสภ.หัดใหญ่
ก็เลยมีการประสานกันไล่ล่าปิดถนนดักจับแบบนี้ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ตำรวจสภ.หัดใหญ่ใช้รถสายตรวจสองคันขับไล่มา
แต่โอ้โห คือคนที่หนีเนี่ยขับเร็วมาก
คือหนีจนตำรวจไล่ตามไม่ทัน
ก็คือต้องให้ตำรวจที่พัทธลุงสกัดจับอยู่ที่ด้านหน้านะคะ
คือต้องบอกกันเป็นระยะ

คุณผู้ชมสงสัยไหมคะทำไมเขาต้องหนี

คล้ายคนเมาขัดขืนตลอดเลย
ชื่อว่านายอนุพงศ์กล้าวเกรดอายุสามสิบ

ยืนยันว่าไม่ได้เสพยาเสพติด
ท้าให้ตรวจได้เลยเดี๋ยวลองดูช่วงนี้นะคะ หนีทำไมนี่ ทุกคนได้มาพี่ ไม่ไม่ม่วงตัวได้พี่ พี่บอกให้เข้าซ้ายแล้วผมดวนมา ไล่ยิงป้องปังป้องปังผมก็กลัวพี่ แล้วหนีทำไมหนีทำไม ทำไมไม่จอดอะ ใครไล่ยิงแกวะ ใครไล่ยิงเขายิงเขายิงแกตั้งเขายิงแกทิ้งไม่ดีกว่าเหรอ แต่เอาจริงถ้า

ถ้าขนหอยไปส่งเฉย
ตำรวจทำไม นี่ถ้าไม่ได้เสพยาเสพติดจริงจะหนีทำไม แต่ดู
การเขาสิพี่อุ๋ยเหมือนเมาอะ
เมาจริงจริงนายอนุพงศ์คนขับกระบะบอกว่าเขาไปรับหอยลาย
มาจากด่านนอกไทยมาเลเซียเพื่อจะไปส่งในพื้นที่ประจวบคิริขัน
พอไปถึงหน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินในตัวเมืองเทศบาลนครหัดใหญ่
ขับรถเข้าด่านตรวจถูกจับถูกโบกให้จอด
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าตำรวจโบกให้จอด

โบกให้ไปกับโบกให้จอดเนี่ยนะ
เขาบอกเขางงก็ตำรวจโบกก็นึกว่าโบกให้ไป
ก็เลยขับไปเลยไม่ได้แหกด่านนะ
ไม่รู้กวักเข้าหรือกวักออกใช่ไหม
เลยกลายเป็นถูกไล่ล่าแบบผมงงเลย
ยิงปืนผมก็กลัวผมหาบ้านคนจรนะพี่ ใครใครยิงใครยิงใครยิงเอาพูดได้ดีใครยิง ผมหาบ้านคนจรนะพี่ หาบ้านคนโจรคุณเธอ
ปากพยูนเพื่อจะหลีกเลี่ยงที่เขาทำถนน แกคิดดู ตลาดแล้วเออ ผมจะไปจอดบ้านป่ามองครับบ้านป่ามองที่ทางสำรถนั้น
แกเลี้ยวแกเลี้ยวเข้าสพป่าบอนไม่ดีกว่าเบอร์

ตัวนายอนุพงศ์คนขับกระบะเร่งเครื่องหนีออกมาจากด่านตรวจ

นี่คือรถตำรวจที่โดนชนได้รับความเสียหายไปด้วยค่ะ ตำรวจเปิดเสียงไซเรนใช้ไมค์พูดให้จอด ครับ
ก็ไม่ยอมจอดขับย้อนสอนสวนเลนโอ้โหหนีแล้วเบียดรถตำรวจจนรถเสียหายแบบนี้
ประเด็นคือถ้าคุณเข้าใจผิดคิดว่าโบกให้ไป แต่ถ้าตำรวจไล่ตามคุณขนาดเนี้ย อืม
ข้ามจังหวัดขนาดนี้คุณต้องต้องจอดแล้วอะถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดก็ต้องจอดแล้วแหละ
สุดท้ายตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปตรวจหาสารเสพติดอย่างละเอียดแล้วก็จะต้องมีการแจ้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีค่ะ